ส่วนคลัสเตอร์ของบ่อนกับคลัสเตอร์ของแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองหรือ
รวมถึงที่ปล่อยปะละเลยให้เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
ก็มีการตั้งคณะกรรมการในการที่จะตรวจสอบเรื่องราวต่างเหล่านี้
มีการเด้งตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ไปหลายนายนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับต้องต้องมีความคืบหน้าต่อ
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสัปดาห์
แห่งการทัวร์ลงใส่รัฐบาล หลายเรื่องเลยครับ
แล้วเรื่องนี้จะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนที่เกี่ยวข้อง
อันนี้คือภาพรวม รัฐบาลต้องรับเต็มๆครับ
ถึงแม้คนในรัฐบาลจะบอกว่ารัฐบาลทำเต็มที่
แต่ว่าที่เกิดความบกพร่องหละหลวมให้เกิดโรคระบาดคราวนี้
มันมาจากค่าราชการประจำสองส่วน
ส่วนหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับ ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาผิดกฎหมาย
กระทรวงแรงงานด้วย อีกจุดหนึ่งก็คือการที่ปล่อยให้มีบ่อน
แล้วคนติดเชื้อเข้าเอา ไปแพร่ในบ่อน
จากบ่อนลามทุ่งไปหมดห้าสิบกว่าจังหวัด
รัฐบาลบอกว่านี่เป็นเรื่องของข้าราชการประจำ รัฐบาลทำเต็มที่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล แต่ผมบอกว่า ตอบอย่างนี้เนี่ย
ถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่ง ถูกตรงที่ว่านั่นเป็นเรื่องของข้าราชการประจำ
ทำกัน แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็คือว่า ข้าราชการประจำเหล่านี้
ใครล่ะครับ ผู้บังคับบัญชาต้องไล่มาดูตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาลำดับชั้น
ลำดับชั้นไล่ขึ้นมาสิ ว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชา
สุดท้ายขึ้นมาหนีไม่พ้นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกำกับดูแล
นี่เรื่องของความรับผิดชอบครับ ถึงแม้ไม่ทำเอง
แต่คุณปล่อยให้ปล่อยประละเลยแล้วมันเกิดความเสียหาย
คุณต้องรับผิดชอบ ระบบความรับผิดชอบมันต้องมีเป็นลำดับขั้น
นึกออกไหมฮะเวลามีข่าวรถไฟชนกันที่ญี่ปุ่น
รัฐมนตรีคมนาคมเขาประกาศรับผิดชอบเขาลาออก
ทั้งทั้งที่รัฐมนตรีไม่ได้ไปขับรถไฟเอง ทั้งทั้งที่รัฐมนตรีไม่ได้ไปยืนคุม
เรื่องการสับรางเองแต่รัฐมนตรีเขาบอกว่านี่ลูกน้องเขาทำผิดพลาด
แล้วเขาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของลูกน้องเขา นี่คือ นี่คือขอบเขตของความรับผิดชอบ
คราวนี้ก็เหมือนกัน ในเมื่อตำรวจ ไปแอบให้เปิดบ่อน มีผลประโยชน์กัน
แล้วบ่อนนั้นก็นำความเสียหายแพร่ไปหมด ในเมื่อข้าราชการบางส่วน
ไปได้ผลประโยชน์กับการนำแรงงานเถื่อนเข้ามาแล้วมันเกิดระบาดทั่วกันไปหมด
หัวหน้าของ ข้าราชการเหล่านั้นต้องรับผิดชอบ หัวหน้าที่สำคัญที่สุดสูงสุดก็คือ
รัฐบาลไงครับ อันนี้รัฐบาลหนีไม่พ้นหรอกครับ
แล้วพอขุดลงไปลึกๆมันไม่ใช่ว่า ไม่รู้ไม่เห็น
แล้วปล่อยให้ข้างล่างว่าไป แต่ว่าที่เขาขุดคุยก็คือว่า
คนที่เกี่ยวข้องมีผลประโยชน์กับเรื่องแรงงานเถื่อนกับเรื่องบ่อนการพนัน
โยงกันไปโยงกันมาวนกันไปวนกันมา
ก็ไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจในรัฐบาล ผลประโยชน์ที่ได้มา
ก็เกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจในรัฐบาล ฉะนั้นรัฐบาลหนีไม่พ้นหรอกครับ
หนีไม่พ้นที่คนจะโทษว่านี่เป็นเรื่องของรัฐบาล อิทธิพลมืด
บทขยี้อำนาจรัฐนี่เขาว่าอย่างนั้น หลักการต่อมาก็คือว่า
เมื่อผู้ภายใต้บังคับบัญชาบกพร่องผิดพลาด ก่อให้เกิดความเสียหาย
ให้ดูว่าการลงโทษเป็นยังไง การลงโทษเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบครับ
การลงโทษที่เกี่ยวกับบอล ก็ได้ทำแล้ว ทำให้เห็นแล้ว
ย้ายมาตั้งแต่ผู้กำกับผู้บังคับการจนกระทั่งถึงผู้บัญชาการ ว่ากันเป็นลำดับชั้น
แต่ถามว่าพอไหมล่ะครับ พอไหมแค่นั้นพอไหม
เพราะว่าเรื่องนี้คนเขามองว่าไอ้การย้ายแบบนี้มันเป็นสูตรสำเร็จ
พายุมาลมแรงเอาเข้าร่มสักพักหนึ่งก่อน ย้ายมาเก็บไว้ก่อน
พอสักพักหนึ่ง สถานการณ์คลี่คลายคนลืมเรื่อง
นักข่าวก็ไม่ได้เสนอข่าวต่อ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ถูกย้ายเข้ามาเก็บเนี่ย
เป็นยังไงแต่คนในวงการก็รู้กันว่าอ้าว
พอมีคำสั่งแต่งตั้งใหม่ ชื่อนั้นก็ไปแซมไปแทรกอยู่
ในคำสั่งแต่งตั้งที่กลับไปกินตำแหน่งหลักเหมือนเดิม
นักข่าวก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าข่าวมันเลยไปแล้ว
ประชาชนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครเอาข่าวมาเสนอ
เขาถึงบอกว่าย้ายกันพอเป็นพิธี เล่นลิเกกัน
ฉะนั้นการย้ายอย่างนี้เนี่ย ทำไม่ทำให้คนหายแคลงใจ

เรื่องนี้นายกรัฐมนตรี ตั้งกรรมการขึ้นมาครับ
นายกรัฐมนตรีตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ให้ตรวจสอบทั้งเรื่อง การนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศมา
เข้ามาได้ยังไง ให้ตรวจสอบเรื่องการเปิดบ่อน
เปิดได้ยังไง ที่จริงให้เรื่องการตรวจสอบการเปิดบ่อน
เปิดได้ยังไงเนี่ย ไม่ต้องตั้งกรรมการให้เสียเวลาหรอกครับ
ก็รู้รู้กันอยู่ รู้กันทั้งนั้นในวงการว่าทำไมถึงเปิดได้
แต่เอาเถอะ เมื่อคิดว่าการตั้งกรรมการขึ้นมา
มันจะเป็นการหาทางออกที่จะได้ข้อมูล ก็ว่าไป
แต่ว่าคนเขาคิดว่าการตั้งกรรมการขึ้นมาเนี่ย
มันซื้อเวลา ซื้อเวลาให้สถานการณ์จากความร้อนแรง
ให้มันอุ่นลงมาหน่อยให้มันเย็นลงมาหน่อย
ก็ไปตั้งกรรมการขึ้นมา ฉะนั้นจากนี้ไปก็คอยดูว่า
กรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
เอาใครมาเป็นกรรมการเอาใครมาเป็นประธาน
เขาถึงเรียกร้องว่าอ้าวหาคนอย่างอาจารย์วิชามหาคุณมาได้ไหมล่ะ
มาตรวจสอบกันว่ากว่าจะเปิดบ่อนได้เนี่ย
ใครสั่งใคร ใครเปิดไฟเขียวให้ใคร
ใครเข้าไปเกี่ยวข้อง เงินที่ส่งมาจากบ่อนส่งกันไปถึงไหน
เอาให้ถึงขนาดนั้นได้ไหมล่ะ ถ้าทำอย่างนั้นได้อะ
มันก็เรียกว่าเอออย่างน้อยก็ไม่ขุดลากขอนโคน
แต่อย่างน้อยคนก็มีความรู้สึกว่า เขาสบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นคนที่ปล่อยประละเลยให้เขาเดือดร้อน
ให้เขาประกอบอาชีพไม่ได้ ให้เขาตกงาน
เขาจะได้รู้ว่าอ๋อ คนเหล่านี้รับเวรรับกรรมไปส่วนหนึ่งแล้ว
เพราะนำความเดือดร้อนมาให้
ฉะนั้น เรื่องนี้ก็ต้องตามดู
ส่วนเรื่อง การนำเข้าแรงงานเถื่อน ที่เป็นต้นเหตุสำคัญ
คือเรื่องบ่อนเนี่ยต้องแยกออกมานะ
ว่าถึงไม่ต้องไปตั้งกรรมธิการตั้งกรรมการสอบก็พอรู้
แต่ว่าเรื่องที่ ปล่อยให้แรงงานต่างด้าวเข้ามา สามสี่ แสนคน
ที่เขาบอกว่าหัวละหมื่นหัวละหมื่นเนี่ยอย่างต่ำนะ
เอาสามสี่แสนคูณคูณเข้าไปสิก็สี่พันล้าน
เหล่านั้นไปไหนอยู่กับใคร
ใครเป็นคนจ่ายให้ใครจ่ายแล้วส่งกันไปถึงไหน
ระดับไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับเงินเหล่านี้
คนเขาเดือดร้อน เขาก็ต้องถามหาความเป็นธรรม
แล้ว แล้วจะหาต้นต่อได้ไหมล่ะ
ถ้าหาต้นตอไม่ได้ให้ไปถามเอากับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เพราะคุณอัจฉริยะ ออกมาเสนอเป็นเป็นระยะเป็นระยะ
ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มีใครบ้าง
เป็นนายตำรวจก็มีเป็นฝ่ายปกครองก็มีเป็นฝ่ายทหารก็มี
แต่ว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบรับใดๆจากฝ่ายราชการ
ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ ทัวร์ลง
แล้วจะลงอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะถึงการอภิปราย

ฝ่ายค้านเองก็ต้องทำหน้าที่
ถ้าฝ่ายค้าน ไม่มีข้อมูลและเอาข้อมูลจากหนังสือพิมพ์
เอาข้อมูลจากสื่อแล้วไปอภิปรายไม่มีประโยชน์
ฝ่ายค้านจะต้องแสดงท่าทีให้เห็น
จะต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นว่าฝ่ายค้านก็มีข้อมูล
ข้อมูลที่เปิดพวกขึ้นมากลางสภาแล้วคนนี้อยู่ไม่ได้
คนนั้นอยู่ไม่ได้คนนี้นั่งไม่ติด
เราก็อยากเห็นฝ่ายค้านทำหน้าที่อย่างนี้
งั้นที่ผ่านมาคนก็บอกว่า มันก็พอกัน
ระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
ฝ่ายรัฐบาลไม่เข้มแข็งฝ่ายค้านไม่เข้มแข็ง
ความเข้มแข็งของฝ่ายค้านคือมีทีเด็ดในการหาข้อมูลมาน็อกฝ่ายรัฐบาล
พูดเปล่าอยู่ข้างนอกไม่มีประโยชน์
ถึงเวลาเข้าสภามีไหมล่ะ ข้อมูลที่จะมาน็อกรัฐบาลได้
มีไหมล่ะที่เปิดเผยข้อมูลแล้วรัฐมนตรีอยู่ไม่ได้
ต้องถูกลาต้องลาออก หรือ นายกรัฐมนตรีปรับให้ออก
ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความต้องการของประชาชน
ที่เขาอยากเห็นว่า คนที่เป็นต้นเหตุทำให้ประชาชนเดือดร้อน
นักธุรกิจเดือดร้อนวุ่นวายเดือดร้อนกันหมดทั้งประเทศ
ควรจะได้รับโทษยังไง เขาควรจะได้รับเวรรับกรรมยังไงบ้าง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะเรื่องแบบนี้ต้องกระทุ้งกระทุ้งเรื่อยนะฮะ
ขอบคุณครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ